กระแสโตโน่วันนี้มาอีกแล้วเหรอ กระโดดน้ำเหรอ โอ้โห โดดน้ำสิ
กระโดดน้ำก็บอกว่าโอ้โหตายแล้วตอนนั้น ท่าอะไรนะท่าสตาร์ทมอเตอร์ไซค์
ใช่อันนี้สตาร์ทด้วยแล้วโดดด้วย สตาร์ทอ๋อสตาร์ทเสร็จโดดเลย สตาร์ทแล้วโดด
แล้วโดดด้วยเหมือนกับพาเหมือนพามอไซค์ลงน้ำอะ
เหมือนกับคนเคยถามว่าเนี่ยเหมือนเนี่ยดูดูดูดูดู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

หนุ่ม หนุ่ม อ้าวกัญชัย

มึงคือแจ๊สมึงต้องโดดนะ
ความหวังของกลามชาวบ้าน

ต้องโดดเนอะ เพราะว่า ต้องโดด
ชาวบ้านอยากบริหารกรามไง
ไหนจะโคเวอร์เพราะเขาทำอะไรก็เหมือนหมดอะ

เขาเหมือนทุกคนยกเว้นตัวเองไงคนเข้าไปแซวเขาอะ
ลองลองดูเขาหน่อยลองดูหน่อยดิมีไหม มีไหม
เอาทำไมน้ำไม่ให้กัน น้ำไม่มีเหรอ น้ำไม่มีเหรอที่แจ๊ดอะขอ
ไหนไม่ได้เหรอ ฮะ ไม่ได้ นางบอกไม่ให้ค่ะ